ส่วนวัยรุ่นที่ได้ก่อเหตุชกต่อยทำร้ายผู้หญิงที่เป็นคลิปโด่งดังนะครับ
วันนี้ได้ถูกจับแล้วนะครับแล้วก็รับสารภาพอ้างว่าไม่เคยทำร้ายผู้หญิงมาก่อน
โดยขอยอมรับผิดทุกอย่างพร้อมกับขอโทษที่ทำลงไป
โดยบอกว่าทำไปเพราะอารมณ์ร้อนครับ
พลตำรวจตรีบุญยฤทธิ์รอดมาผู้บังคับการตำรวจนครบาลเจ็ด
คุมตัวชายวัยรุ่นที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงจากกรณีรถจักรยานยนต์
ชนท้ายรถแท็กซี่บริเวณตรงข้ามร้านอิดแดงพุทธมนตรสายหนึ่ง
โดยนำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบานบางเสาทง

คือข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายต่อนายธนากรพิรมหรือดำ
และนายนัทธวุฒิรำพึงจิตหรือแฟรงค์
และข้อหาทำให้เสียทรัพย์อีกหนึ่งข้อหากับนายธนากร
เตะรถแท็กซี่จนได้รับความเสียหาย
จากการตรวจสอบประวัติทั้งสองคนยังไม่เคยมีประวัติต้องโทษคดีใด
ส่วนกรณีที่มีการวิจารณ์ว่าตำรวจไม่ได้เข้าระงับเหตุ
ได้สอบสวนแล้วพบว่าตำรวจไม่ได้เห็นขณะทำร้ายร่างกาย
ซึ่งหลังก่อเหตุก็ได้เข้าไปล็อกตัวผู้ต้องหาไว้
ผมก็ได้เรียกเจ้าหน้าที่ของผมมาสักถาม
แล้วก็สอบดูแล้ว ปรากฏว่าระหว่างเกิดเหตุเนี่ย
พอรถแท็กซี่ชนกันเนี่ย
ทางฝ่ายคนเจ็บเนี่ยก็ได้ไปตามเพื่อน
ก็คือผู้ต้องหาทั้งสองโทรไปตามนะฮะ
ก็มาก่อนแล้วก็มีการชกต่อยกัน
พอศูนย์ ลอยฟ้าแจ้งไประงับเหตุ
หลังจากที่ทางผู้ต้องหาเนี่ย ทำร้ายร่างกายคู่กรณีแล้ว
ตำรวจเราเนี่ยไม่ได้เห็นตอนที่ทำร้ายร่างกาย
แต่ยังมีจะเข้าไปชกต่อยตำรวจเราก็ได้ล็อกคอ
ซึ่งคลิปก็ไม่ได้ออกตอนที่ตำรวจเราเข้าไปล็อกเข้าไปจับ
แล้ววันนั้นเนี่ยตำรวจเอาตัวมาแล้ว
เราตรวจทุกอย่างนะครับทั้งตรวจปัสสาวะตรวจฉี่
ว่ามีสารเสพติดไหม ตรวจ แอลกอฮอล์ก็ปรากฏว่าไม่พบ
ด้านนายธนากรได้กล่าวขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
อ้างว่าไม่เคยทำร้ายผู้หญิงเลยเป็นความผิดพลาดที่เกิดจากอารมณ์ร้อน
เนื่องจากเห็นมีเพื่อนบาดเจ็บหมดสติอยู่
และคิดว่าแท็กซี่ขับรถปาดหน้าแต่ก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
และอยากขอโทษผู้หญิงที่บาดเจ็บ
นอกจากนี้ยังยืนยันว่าไม่รู้จักกับเสียโป้มาก่อน
หรือเปล่าครับแต่ผมก็รับผิดครับ
ส่วนวัยรุ่นในกลุ่มที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์และเป็นผู้บาดเจ็บ
บอกว่ารถแท็กซี่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวซึ่งได้เตือนเพื่อนคนขี่แล้วแต่เบรกไม่ทัน
ขณะที่คนขี่รถจักรยานยนต์ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกษมราชบางแค
ยังให้ปากคำได้ไม่เต็มที่
ด้านนายอภิรักษ์ชัยอานนท์หรือเสียโป้วันนี้ก็ได้เดินทางไปที่สน.บางเสาธง
และให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นเพียงลูกน้องของคนรู้จักเมื่อเกิดเรื่องคนรู้จักได้ชวนมาที่สอนอ
ไม่ได้เข้าเจรจาใดและไม่เข้าข้างคนทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
สืบทราบมาว่าเด็กแถวบ้าน แล้วก็มาดูเห็นป๋าวันไลฟ์สดว่าคนแบบเนี้ยไม่นี่
แบบว่าไม่น่าทำร้ายผู้หญิงไม่น่าจะมีที่ยืนในสังคมและมีค่าหัวมีอะไรด้วย
แต่มาบอกว่าปั้นน้ำเป็นตัวว่าผมโผล่เคลียร์กับภูมิกับสอนออะไรแบบนี้
มันไม่ใช่ไร้จัญญบันมาก
ตอนคืนออกข่าวว่าเสียโป้ขอเคลียร์โรงพัก
ผมเป็นใครทำไมผมจะไปเคลียร์อะไรกับใครได้อะ
ก็คือทางเขาอาจจะรู้จักอาจจะเป็นรุ่นน้องเพื่อนผม
อ่า แต่ว่าผมอะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเขา

ขณะที่นายมี่ที่ถูกอ้างว่าเป็นลูกพี่ของนายธนากรหรือดำ
เปิดเผยว่าดำเป็นรุ่นน้องในระแวกบ้านที่รู้จักมาประมาณ สามถึงสี่ ปี
รู้สึกตกใจมากเมื่อเห็นคลิปที่นายดำทำร้ายร่างกายผู้หญิง
เพราะปกติมีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะเจอที่ไหนก็จะยกมือไหว้ตลอด
ก็เป็นเด็กสุภาพเรียบร้อยนะครับแต่ ถ้านอกเหนือจากที่เห็นคลิปแล้ว
มันก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นแบบนี้เจอเขาเขาก็เจอก็สวัสดีกันทักทายมาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเจอข้างทงข้างทางหรืออย่างเงี้ย
เขาก็จะยกมือไหว้ตลอดแล้วเด็กก็น่าจะสุภาพเรียบร้อยแต่คงน้องคงยังเด็กอะครับยังยังอายุยังน้อย ยังวัยรุ่นอยู่
พร้อมกันนี้นายมี่ยังยืนยันว่าไม่ได้เป็นลูกพี่เก็บเงินกู้ของนายดำอย่างแน่นอน